คุณผู้ชมครับโครงการบ้านล้านหลังของรัฐบาลนั้น
มีประชาชนสนใจเข้ายื่นกู้
จนเกินกรอบวงเงินมากกว่าเท่าตัวนะครับ
แต่ว่าพักประชาธิปัตย์มองว่าโครงการนี้ยังมีข้อด้อย
แล้วก็มองว่านี่เป็นเพียงการออกโครงการมา

ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไฟเขียวร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตแล้ว
โดยกำหนดให้คู่ชีวิตมีสิทธิ์และหน้าที่ช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกัน
รวมทั้งให้มีสิทธิ์ในการยินยอมรักษาพยาบาล
อำนาจจัดการศพดำเนินคดีอาญาแทน
เรียกร้องสินใหม่ทดแทนจากการขาดไร้อุปการะ
และจัดการทรัพย์สินรับมรดก
แต่ไม่รวมถึงการรับบุตรบุญธรรม
เปลี่ยนคำนำหน้านามหรือชื่อสกุล
โดยยืนยันประเทศไทยจะดำเนินการในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป

และจดทะเบียนคู่ชีวิตเพื่อรับรองสิทธิ์เบื้องต้น
ก่อนจะพัฒนาไปสู่การสมรสที่เท่าเทียมกันต่อไป
ขณะที่โครงการบ้านล้านหลังนั้น
มีคำวิจารณ์จากอดีตขุนคลังของพรรคประชาธิปัตย์
มองว่านโยบายที่ต้องการช่วยเหลือประชาชน
ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนั้น
ถือเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์
แต่ขณะเดียวกันพบว่าโครงการนี้
มีข้อด้อยที่สร้างความต้องการและความหวังเทียมให้กับประชาชน
มีการจำกัดวงเงิน มีเงื่อนไขในการอนุมัติสินเชื่อ
ทำให้ผู้มีสิทธิ์จะมีเพียงแค่ ห้าหมื่น คนเท่านั้น
จึงไม่ยั่งยืนและไม่ทั่วหน้า
ลักษณะการออกแบบโครงการนะครับ
ถือว่าเป็นการสร้างความต้องการเทียม
ที่อาจจะส่งผลอันตรายกับผู้กู้ยืมในอนาคต
ในลักษณะเดียวกันกับที่เราเคยพบมาแล้ว
ในโครงการรถคันแรกของรัฐบาลที่แล้ว
ข้อสองก็คือเป็นการสร้างความหวังเทียม
ชื่อของโครงการบอกว่าบ้านล้านหลัง

เพราะว่าวงเงินที่รัฐบาลตั้งไว้
มีเพียงแค่ ห้าหมื่น ล้านบาท
ด้านนายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธอสยืนยันว่า
จองสิทธิ์ที่มีรายชื่อติดบัญชีเครดิตบูโร
ยังมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบ้านล้านหลังได้
เพราะธนาคารจะผ่อนปลนโดยพิจารณา
จากความสามารถการชำระหนี้
และประวัติการกู้เงินเป็นรายบุคคลไป
นอกจากนี้ทอศยังเปิดโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อย

หรือขาดเอกสารการเงินที่ชัดเจน
ให้นำหลักฐานการชำระค่าเช่าบ้าน

ไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนมาประกอบการพิจารณา
เพื่อคำนวณรายได้เพิ่มเติม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน